แต่ว่าเรื่องต่อไปนี้อยากจะให้คุณผู้ชมร่วมเป็นกำลังใจ
และส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล
เขาชายทงที่จังหวัดนครสวรรค์หน่อย
เพราะว่าเขาต้องไปปฏิบัติภารกิจที่มันมีความเสี่ยงสูงมากค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงสูงขนาดไหน

แมวตัวนี้ค่ะมันขึ้นไปติดแล้วก็ร้องแงวแงวขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่บนนี้
ต้นมะพร้าว

ใช่ปีนขึ้นไปยอดพร้าวคิดว่าตัวเองเป็นแมวหรือเป็นลิง

มันต้องเป็นหน้าที่ของลิงเลยไปอยู่บนยอดพร้าวเนี่ย

ตัวแว๊บสีเหลืองน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละเจ้าแมวเหมียวมันก็กำลังร้อง
ขอความช่วยเหลือ

แต่ตอนแรกได้ยินเสียงแล้วหาไม่เจอไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
จนกระทั่งเดินตามเสียงมองตามเสียงไปแล้วก็ไปเจอกับนี่เลยเจ้าเหมียวตัวนี้
ร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนยอดมะพร้าวอะค่ะ
ก็เลยต้องรีบตามเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเอามันมาลงหน่อยเอามันลงมาจากต้นมะพร้าวทีนึง
โอ้โหงานนี้นะมันก็เป็นงานหินนะเป็นงานยากของพี่เจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าต้นมะพร้าวอย่างที่บอกว่ามันสูงมากเลยต้นนี้เขาต้องใช้บันไดอะค่ะ
บันไดปีนขึ้นไปแต่บันไดมันยังสูงไม่พอคุณเห็นไหม
คือทั้งบันไดทั้งท่อแล้วก็พยายามเอาเอาบ่วงเชือกเนี่ยไปคล้องยื่นให้เจ้าเหมียวอะให้มันเกาะลงมาค่ะ
แล้วคุณดูนี่ช่วยกันทุลักทุเลมากเลยคุณดูลักษณะท่าทางของมัน
ดิฉันว่าแมวมันก็กลัวเห็นป่ะ

นี่อยากให้ดูภาพช้าอีกสักที
โอ้โหมันตีรังการาวด็อกฟิกแฟค
ถูกต้อง แต่ว่ามันลงพื้นอย่างสวยงามนะ สามตลบอะ สิบคะแนนสิบคะแนนเต็ม
เนี่ยถึงเรียกว่าแมวเก้าชีวิตไง
คือแมวเนี่ยความสามารถของเขาคือเขาสามารถกระโดดลงจากที่สูงได้
แต่อันนี้คือตีรังกาจริงนะแต่มันไม่เป็นไรคุณเห็นไหม
มันเอาขาลงแล้วมันก็เดินต่อไปเลยมันอาจจะตกใจนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะช่วยมันได้
คือพยายามทำทุกอย่างสุดท้ายก็คือเคลียร์จนมันตกใจแล้วกระโดดลงมาเอง
ในที่สุดมันก็ปลอดภัยนะคะแมวมันก็สนแบบนี้แหละตามภาษาของมันนะ
แต่พอขึ้นไปที่สูงบางทีมันก็กลัวที่จะลงเหมือนกัน